ส่วนการชุมนุมเมื่อ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่แยกเกียรติกายแถวแถวหน้ารัฐสภาครับทุกผู้ชมครับ
มีผู้ชุมนุมที่ได้รับผลกระทบจากการถูกฉีดน้ำแล้วก็มีสารเคมีที่ผสมอยู่นะครับ
วันนี้พลโนตรีปียะตาวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
กล่าวถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็กล่าวถึงคดีต่างที่เกี่ยวเนื่องกันด้วยนะครับ
บอกว่าการเตรียมดำเนินคดีกับผู้ชุมนุมเมื่อ สิบเจ็ด พฤศจิกายนเนี่ย
ตอนนี้ชุดพิสูจน์หลักฐานได้สำรวจความเสียหายนะครับ
พบว่ามีรถยนต์ตำรวจถูกทำลายนะครับ แล้วก็แจ้งความกับตำรวจท้องที่เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
รู้ตัวบุคคลและกำลังจะออกหมายเรียกและหมายจับแล้วนะ
ยืนยันว่าชายชุดชมพูเนี่ย
เป็นคนยิงใส่กลุ่มผู้ชุมนุมจนบาดเจ็บ
เรื่องนี้นะครับตำรวจบอกว่าถือว่าอยู่ในสำนวนไปแล้วนะ

กำลังสืบสวนขยายผลอยู่นะครับ
เพราะว่าภาพปรากฏก็คือ
ผู้ชายชุดชมพูคนนี้เนี่ยอยู่ในฝั่งของกลุ่มผู้ชุมนุมราชดร
พร้อมกับยืนยันว่าการใช้น้ำผสมสารเคมีฉีดใส่กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยนะฮะ
ทางตำรวจยืนยันว่าดำเนินการตามมาตรฐานสากลนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ผู้ชุมนุมเท่านั้นที่ได้รับผลกระทบ
ค่ะ ตำรวจบอกว่าตำรวจก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน นะนักข่าวเองก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน อืม ค่ะ
สมเป็นเรื่องของเทคโนโลยีทั้งนั้นล้วนๆเป็นเรื่องระบบทั้งนั้นนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถกระทำอะไรตามอำเภอใจได้ นะครับ ระบบจะผสมแต่ตามสัดส่วน
ลองนึกภาพครับเเคยเห็นปรินเตอร์สีไหม ที่มีแท้งสีเหลือง สีแดง สีน้ำเงิน สีดำ
นะครับ เราก็สารเคมีใส่ไปแต่ละแท้งแต่ละแท้งเหมือนเอาสีใส่นะครับ
อยากจะกดสีเหลืองสีเหลืองก็ออก ทีนี้ย้อนไปที่ตำรวจบอกว่ามีหลักฐานว่า
รู้แล้วว่าใครยิง วันนั้นที่แถวแถวแยกเกียรติกายใช่ไหมเอาเป็นว่าจะอยู่ฝั่งไหนอะไรยังไงก็ไม่รู้ค่ะ อ่า
เอาเป็นว่าผู้ชายใส่ชุดสีชมพูคนนี้เป็นคนยิง ไม่รู้ว่าจะยิงตั้งใจจะยิงให้ใส่ฝ่ายใคร
แต่ว่ามีฝั่งรัศดรเขาเจ็บ อ่าแต่ว่าเอาเป็นว่าเนี่ยคนนี้นะ วันนี้ครับทุกผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
ที่มีการชุมนุมของกลุ่มนักเรียนเลวแถวสยาม นี่ฮะผู้สื่อข่าวของเราไปเจอฮะ ค่ะ
เอาใส่ชุดชมพู นายอนุชาจันศรีอายุสี่สิบเจ็ดนะฮะเจอผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์อยู่แถวนั้น
บอกผมขอชี้แจงหน่อยนะคือมีโอ้โหเยอะแยะไปหมดนะฮะ
มีหลายเพจนะครับเอารูปของผมเนี่ยไปลงแล้วบอกว่าผมคือมือปืนชุดชมพู ค่ะ
แล้วไม่เบลอน่งเบลอหน้าด้วย ขอชี้แจงหน่อยว่าผมไม่ใช่มือปืนไม่เป็นความจริงอ้าวงานเข้าเลยสิทีเนี้ย
อ๋อนี่ไง นี่ฮะ คือนายอนุชาเนี่ยบอกว่าผมแค่ไปร่วมชุมนุม
แล้วก็ไม่ได้ไปอยู่ในแนวหน้าอะไรของเขาด้วย เพียงแต่ว่าวันนั้นเนี่ย ค่ะ
ผมดันใส่ชุดชมพูเหมือนกับมือปืน อ่า มันเป็นเสื้อกันฝนน่ะเนาะ
คนก็เลยเข้าใจผิด ตอนนี้ไปลงบันทึกประจำวันที่สอนอคูคศแล้วนะ
อยากจะให้ใครที่เอาภาพเขาไปแชร์เนี่ยช่วยลบโพสต์ด้วยนะครับ
แล้วก็แสดงการขอโทษเขาด้วยของเขาเนี่ยเหมือนเสื้อกันฝน ใช่
จะเป็นแจ็คเก็ตหรือเสื้ออะไรก็ไม่รู้นะฮะ
แล้วนี่ฮะเขาก็เอาเสื้อเอาหมวกที่ใส่ร่วมชุมนุมวันนั้นเนี่ย
เอามาใส่ให้กับทีมข่าวของเราดูด้วย
ว่า ผมเป็นมือปืน มาจากเป็นทหาร
ผมก็จะมาวันนี้คือผมอยากจะ ไม่ได้ฟ้องร้องอะไร
ผมอยากให้เพจเพจนี้หรือ
ใครก็แล้วแต่ได้ดูไทยรัฐทีวี

ที่สำคัญผมขอให้ขอโทษทหารอากาศด้วยครับ
เพราะว่าบังเอิญมือปืนวันนั้นก็คือใส่เสื้อเนี่ยสีชมพูคล้ายกันเลย

วันนั้นพี่แต่ว่าพี่อยู่ตรงจุดนั้นไหมวันนั้น

ผมผมไม่ได้อยู่แนวหน้ากับเขาเลยครับผม